คุณผู้ชมมาดูอันนี้หน่อยละกันค่ะ
ที่แรกดิฉันดูคลิปนี้ตกใจนึกว่าดูหนัง
คือโอ๊ยมากันแบบค่ะถล่มกันเป็นวัยรุ่นยกพวกตีกัน
วุธมีดไม้มากันครบมือเลยที่เชียงใหม่
เจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าจุดตรงนี้ค่ะ
มันมีวัยรุ่นมารวมตัวกันบ่อยมาแล้วก็ดื่มเหล้ากันแล้วก็เมากัน
แล้วก็มีปากเสียงกันแบบนี้เห็นไหมคะวิ่งหนีกันอยู่เนี่ย
เป็นกล้องวงจรปิดเทศบาลนครเชียงใหม่จับภาพได้
เป็นเหตุการณ์วัยรุ่นยี่สิบกว่าคนนะคะมาก่อเหตุทะเลาะวิวาส
ถือไม้ถือมีดถืออาวุธครบมือไล่ตีกันบริเวณสะพานเหล็ก

ที่ชาวบ้านเขาจะไปนั่งชมวิวแม่น้ำปิงตอนกลางคืน
แล้วพอชาวบ้านเขาเห็นแบบนี้เขาก็ตกอกตกใจสิคะดูสิ
รถราขับไปมาแล้วก็มีแก๊งวัยรุ่นมาวิ่งแบบนี้
ในแต่ละคืนเนี่ยนะคะจะมีวัยรุ่นชายวัยรุ่นหญิงเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ออกมารวมตัวกัน
นั่งดื่มกินบริเวณใกล้สะพานเหล็กริมแม่น้ำปิง
แล้วบางคนพอดื่มเหล้าเมาก็ขี่รถเร็วเสียงดัง
ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็เดือดร้อนรำคาญนะคะ
แล้วกลุ่มวัยรุ่นบางคนคือยังเป็นเยาวชนอยู่เลย
เมื่อคืนที่ผ่านมาตำรวจในพื้นที่
ทั้งสพเมืองเชียงใหม่สพแม่ปิง
ก็ต้องคุมเข้มค่ะลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
รวมถึงติดตามหาเบาะแสของวัยรุ่นกลุ่มนี้ด้วย
เพราะว่าเขามีการจัดชุดเจ้าหน้าที่สายตรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ยังไม่เจอตัวผู้ก่อเหตุคือยังไม่เจอกลุ่มวัยรุ่นแก๊งนี้นะคะ
คาดว่าเขาน่าจะรู้ข่าว
เพราะว่าเรื่องนี้มีการแชร์กันในโลกโซเชียลมีเดีย
ส่วนทางด้านเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยในจังหวัดเชียงใหม่
บอกว่าอ๋อตรงนี้นักท่องเที่ยวเขามาเที่ยวกันเยอะ
แต่หลังเนี่ยพอวัยรุ่นมารวมตัวกันเยอะมีปากเสียงกันทะเลาะกัน
นักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยกล้ามามาชมวิวแม่น้ำปิงยามค่ำคืนแล้ว

โดยสถานที่แห่งนี้แต่เดิมก็คือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของเมืองเชียงใหม่
และภายหลังจะมักจะมีกลุ่มวัยรุ่นมารวมตัวกันตลอดตอนช่วงกลางดึกนะครับผม
ก็จะทำให้นักท่องเที่ยวที่จะหายไปแต่จะเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่เข้ามาดื่มกิน
บางทีดื่มแอลกอฮอล์หรือว่ามารวมกลุ่มกันขับรถ เสียงดังครับผม
กลางดึกจะมีการทะเลาะวิวาทกันอย่างต่อเนื่องครับช่วงนี้
เพราะว่ามีกลุ่มวัยรุ่นหลายกลุ่มอาจจะไม่ถูกกันหรือว่าอาจจะทะเลาะวิวาทกัน
ก็เกรงว่านักท่องเที่ยวจะได้รับลูกหลงครับ
จะเกิดขึ้นอยู่เป็นประจำครับจะมีการรวมกลุ่มกันเป็นประจำทุกคืนตลอดครับ
นี่รวมกลุ่มทุกคืนนะมากินเหล้าเมาแล้วทะเลาะกัน
แล้วก็อาจจะทำให้เป็นสาเหตุของเรื่องราวที่มันบานปลายขึ้น
ที่แน่ตอนนี้ค่ะตำรวจคุมเข้มแล้วก็ตรวจราความเรียบร้อยต่อเนื่อง
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำขึ้นอีก
แล้วก็มันเป็นการทำลายภาพลักษณ์ของพื้นที่ตรงนี้ด้วยค่ะ